เจ้าของเนี่ยไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
ขี่รถขึ้นสะพานจะกลับบ้าน

ลมมันเย็นคุณเข็มมาสอน ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ?

เจ้าหน้าที่สายตรวจสถานีตำรวจภูทร

เป็นสะพานกลับรถกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม
บางนาตราดขาเข้ากรุงเทพมหานคร

กไก่ลอลิงวอแหวนเก้าศูนย์หนึ่ง

แล้วก็เจอชายคนนี้แหละนอนฟุบอยู่บนรถ

ทราบชื่อก็คือนายปัญญาจูมคอมอายุ สี่สิบห้า ปี

เออลมเย็นจังเลยอะ วันนี้ลมเย็นดี
จอดซะหน่อยละกันนอนพักเอาแรง

คือไม่อยากขี่รถขณะที่กำลังมืนเมา
ลมมันเย็นก็เลยนอนเพลินไปหน่อย

มันกลางสะพานกลับรถคุณเข้าใจไหมมันอันตราย

ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบ
หลังจากตำรวจมาตรวจสอบพูดคุยก็นี่แหละค่ะ
รีบขี่รถกลับบ้านไม่รู้ป่านนี้คนที่บ้าน

คือคนที่ผ่านไป ผ่านมาก็ตกใจว่า เนี่ย คุณ

ดูท่านี้หลับได้
คือลมมันเย็น เออเก่งมากนะ
แต่อย่าไปทำตามนะคุณผู้ชมอันตรายจริง
นี่เขายังมีประเด็นอยู่ว่าอันนี้สะพานกลับรถ

แต่ว่านอนเนี่ยคงไม่ได้แน่